คุณผู้ชมคะเรื่องของน้องชมพู่
เอาจริงเราเล่าข่าวให้คุณผู้ชมฟังทุกวันเลย
แล้วคุณผู้ชมก็ถามว่าที่เราเล่าเนี่ยมันมีความคืบหน้าไหม

แต่ว่าบางอย่างเขาอาจจะไม่สามารถให้ข้อมูลได้
ในทางคดีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานกันต่อเนื่อง

วันนี้ค่ะคืบหน้าไปประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์

ก็ลงพื้นที่ไปที่ มุกดาหารด้วยไปติดตามคดีนี้ด้วยลงพื้นที่เอง
นี่รองผบตรลงพื้นที่ไปเป็นรอบที่สองแล้วนะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
ถ้าเกิดว่านับจากวันที่เจอศพน้องชมพู่นี่มันผ่านมา ยี่สิบสอง วันแล้วนะคะ
โดยพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ลงพื้นที่ที่สพกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
เป็นครั้งที่สองไปประชุมติดตามความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่ค่ะ
รองผบตรบอกว่าสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยการทำงานของตำรวจ
ในการหาหลักฐานในการหาข้อมูลคืบหน้าไปแล้ว
กว่าร้อยละห้าสิบสอบปากคำไปกว่าร้อยปากแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการสอบถามข้อมูลการสอบเพื่อหาพยานบุคคล
ที่พอเห็นคนต้องสงสัยในวันเวลาที่น้องชมพู่หายไป
แล้วก็มาดูว่าเอ๊ะเวลาดังกล่าวมีบุคคลใดอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง
แล้วก็มีความเป็นไปได้หรือไม่อันนี้ก็ตรวจสอบอย่างรอบด้าน
เบื้องต้นมีการแยกกลุ่มผู้ต้องสงสัยไว้แล้ว
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ก็ต้องรอให้ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ออกมา
ซึ่งเป็นผลการตรวจ ดี เอ็น เอ อย่างละเอียดก่อน เพราะว่าตอนนี้ผล ดี เอ็น เอ ที่ออกมาเบื้องต้นเนี่ยยังไม่เจอ ดี เอ็น เอ ของบุคคลอื่น แต่ทีนี้ค่ะรองผบตรบอกว่าถึงแม้ว่าผลออกมาเบื้องต้นไม่เจอ ดี เอ็น เอ ของคนอื่น
ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีนะดังนั้นมันจะต้องรอการพิสูจน์อย่างละเอียด
ส่วนประเด็นการก่อเหตุเนี่ยก็ไม่ได้มุ่งเน้นไปที่มูลเหตุจูงใจเรื่องเพศอย่างเดียว
ต้องตั้งประเด็นแวดล้อมไปถึงเรื่องของบุคคลด้วย
ทีนี้รองผบตรก็บอกด้วยนะคะว่าผลการชนะสูตรน้องชมพู่เบื้องต้นเนี่ยออกมาแล้ว
แล้วก็ถามเป็นยังไงบ้างคะท่านรองท่านรองบอกว่า
ผมยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดได้นะคะ คนที่เข้าถึงตัวเด็กได้ในห้วงวันเวลาที่เกิดเหตุ เท่าที่ตำรวจสอบมานี้น่าจะเป็นคนใกล้ชิดในชุมชนหรือรวมถึงคนภายนอกซึ่งดูคนภายนอก เราเรามีจำนวนของเราอยู่นะครับก็คงไม่เปิดเผย
ก็กำลังตรวจสอบอยู่นะครับทำไปจนกว่าจะถึงที่สุด
แล้วเราก็หวังว่า เราจะสามารถคลี่คลายคดีนี้ได้
จะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงให้รอบด้าน
เนื่องจากคดีนี้มีรายละเอียดค่อนข้างมาก
อาจจะไม่มีโชคในเรื่องของการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งรวบรวมพยานหลักฐานมาได้ค่อนข้างน้อย

ก็เป็นความพยายามของเจ้าหน้าที่ในการทำงานอย่างต่อเนื่อง
คุณแต่ทุกอย่างที่เขาไปเจอ
เวลาที่เขาปรูพรมค้นหาเดินเท้าไปหาหลักฐาน
เจออะไรไม่ได้ทิ้งเลยสักอย่างเดียวนะ
คือเก็บเอามาเป็นหลักฐานทั้งหมดเลย
แล้วก็ตรวจสอบว่าหลักฐานนี้มันมีความเกี่ยวข้องไหม
แล้วก็หลักฐานต่างที่แม้เจ้าหน้าที่ไม่ได้ปูพรมไปตรวจเอง
แต่ว่าเป็นกรณีที่ชาวบ้านเจอ
หรือว่าสื่อมวลชนที่ลงพื้นที่ไปเจาะลึกไปตรวจเจอเองอะไรอย่างนี้
ทางรองพบตรบอกว่าก็พร้อมนะ
ที่จะเอาข้อมูลเหล่านั้นเอาหลักฐานเหล่านั้น

เอามาเก็บรวบรวมทั้งหมดนะครับ

ทั้งตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายน
ก็ไปเก็บหลักฐานบนภูเหล็กไฟ

ว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนนี้ต้องเก็บหลักฐานอย่างละเอียดเลยแหละ
เขาเดินไปไปเจออะไรบ้างรู้ไหม

เจอขวดน้ำพลาสติกก็วางอยู่ใกล้กัน

อยู่ห่างจากจุดที่พบแหวนสแตนเลส
ที่เป็นหนึ่งในหลักฐานของคดีเนี่ย

จริงมันมีรองเท้าอีกหนึ่งข้าง
เออนี่คือเขาก็เก็บทั้งหมด
เจ้าหน้าที่เขาก็ลัดเลาะไร่มันสำปะหลัง
ออกมาทางริมทางคลองบุง
ก็เจอเสื้อกันหนาวสีน้ำเงินแดง
ปลายแขนมีสีขาวคาดแขนจำ
ก็ตกอยู่ที่พงหญ้าข้างทางตัวนี้แหละค่ะ
ทีนี้ก็ต้องเก็บมาตรวจสอบว่า
เป็นใครเป็นเจ้าของ
เป็นของเจ้าของไร่มันสัมปะหลังหรือเปล่า

เขาก็ไปทางทานน้ำคลองบุงไปอีกด้านหนึ่ง

เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเก็บหลักฐานทั้งหมด
ส่งพิสูจน์เพื่อตรวจสอบหาความเชื่อมโยงทางคดี
นี่ค่ะถึงบอกว่าเดินไปตรวจสอบแต่ละวัน

แล้วก็ค่อยพิสูจน์ว่าอันนี้มันเกี่ยวข้อง
กับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ไหมนะคะ